คุณผู้ชมคะตอนนี้สี่ทุ่มแล้วเวลาน่าจะกำลังพอเหมาะพอดีเลยนะคะ
อยากจะพาคุณผู้ชมไปร่วมท้าพิสูจน์กับหมอปลาหน่อยว่า

คราวนี้เป็นผีที่จังหวัดสระบุรีที่ก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนนึงเขาเลี้ยงกุมารทอง
แล้วบอกว่าเธอสัมผัสได้ว่ามีวิญญาณสาวพม่าตายทั้งกลมอยู่ตรงจุดตรงคลองชนรับประทาน
เธอไปเล่นน้ำแต่เธอเป็นคนเลี้ยงกุมารทอง

ก็ไปเจอผีหญิงสาวพม่าที่เคยตั้งท้องแล้วก็โดดน้ำตายเมื่อสิบปีก่อน
อันนี้เธอบอกแบบจะมาเข้าร่างเธอเลยเธอกุมารทองก็สู้อะไรกัน

จนสุดท้ายเนี่ยเธอก็มีกู้พงกู้ภัยมาช่วย

เราตรวจสอบไปพบว่าเออเมื่อแปดเก้าปีก่อนมันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นจริงนะ
หญิงสาวชาวพม่าเนี่ยกระโดดน้ำตายตรงนั้น

หมอปลาบอกว่าโอ้โหอย่างนั้นเดี๋ยวขอไปดูหน่อย

ไปแล้วค่ะเนี่ยไปพร้อมกับคุณคารินกมุตโยธินนะคะผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยแหละ

ก็ไปถึงเนี่ยตั้งใจไปตรวจสอบเลย
ซึ่งผู้หญิงคนนั้นนะคะนางสาวเอ็มเนี่ยมาด้วยนะคะ
ที่บอกว่าเลี้ยงกุมารทองที่บอกว่าโอ้โหเธอถูกเข้าสิงเข้าอะไรไป

เราไม่เคยมา แล้วน้องจุกที่เราเลี้ยงที่เราพาไว้เนี่ยตอนนี้มีแบบว่ามาศึกษาหรือมาบอกอะไร อ๋อยังค่ะยัง
ว่าเล่นอยู่ในแถวนี้ไปดูให้อยู่
เขาเรียกอยู่ ก็
อยู่กับหนูนี่แหละ ตอนนี้อยู่แล้วตอนนี้น้องน้องอยู่ข้างใน
ก็เดินเข้าไปในป่าข้างทางริมคลอง

เคยเล่าให้ฟังว่าเจออาการแปลกตรงนี้

จะมีอาการไม่หาวก็น้ำตาไหลหรือว่าอาเจียน
หมอปลาเข้าไปตรงที่เป็นจอมปลวกทั้งสองจุดแล้วก็ไปเหยียบด้วยนะคะ ครับ

ผีตายท้องกลมกระโดดน้ำใช่ไหม

ไปดูที่จุดลงน้ำเลยค่ะ
ตรงจุดที่มีตุ๊กตากุมารวางอยู่ตรงโคนต้นไม้แล้วก็ลงไปในน้ำ
จุดที่นางสาวเอ็มบอกว่ามีวิญญาณสาวพม่าอยู่ในนั้น
ไปดูซิว่าพอลงไปในน้ำแล้วเนี่ยหมอปลาเจออะไรบ้าง คือพี่เห็นไหมว่าผมปกติมากเอากุมารเล่นแล้ววะเนี่ย นี่คือกุมารซึ่งใครก็
รู้เอามาทิ้งไว้ ใช่ใช่ ซึ่งพอเราสัมผัสเนี่ยเราสามารถสัมผัสอะไรได้บ้างไหมครับ ไม่เจอเจอแต่ขยะอย่างเดียวเนี่ย

เดี๋ยวใครมาหาว่ามีกุมารมาก้งมาเข้าอะไร

นี่คือทั้งองค์หญิงทั้งองค์ชายเนี่ย

แมลงสาบ งั้นงั้นงั้นลงเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ตกให้แล้ว

เป็นไงบ้างครับตอนนี้ ไม่ขึ้นใหม่เนาะเพราะว่าใช้ภาพ พี่ โอ้ยที

แล้วที่ผมดูในเนื้อในข่าวเนื้อหาข่าว

หมอปลาจะลงเลยเหรอ ลง เพราะไหนมาแล้วไม่ให้เสีย
ขาผมเลย แล้วแต่พี่เลย ว่าอยู่มันรู้สึกอยากเล่นได้ไงก็รู้ตอนเนี้ย อย่าอย่าอย่าอย่าอย่า นี่นะครับ ผมจะบอกว่า ไม่เล่นไม่ให้เล่น นู่นน่ะหนูเขาว่าไม่ได้แถวตรงนู้นน่ะแถวผักตก
ไฟไม่ถึงละ ถึงไหม ลงกันบัง
พี่สาว ไม่ไม่คือปกติ
ก็จะพาน้องไป
ไกลพี่ปลาไฟไม่ถึง เดี๋ยวก่อนนะนี่คือมิดหมดเลยนะ โอเคพี่ เอาแค่นี้พอ
ไหมพี่ เหม็นมาก น้ำลึก แค่นี้ก็ไม่แล้วเนี่ย
ตอนนี้พอเราลงไปอะพี่เรารู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนที่ผมลงมานะ รู้สึกได้กลิ่น ได้กลิ่น น้ำเน่า
ที่ ต้องลงมาพิสูจน์เนี่ย เพื่ออยากให้คนบริเวณเนี้ยโอ้ย
อันตรายผมว่าอันตรายเลย ผมบอกแล้วว่า โน้ตมันเอาอะไร
บริเวณนี้อย่าให้ลูกหลานมาเล่นเด็ดขาด
เพราะมันมีเศษหินแล้วมันลึกมากเนี่ย
ตรงนี้มีมีก้อนหินนะข้างล่างเนี่ย
ลึกมากอะเนี่ยเนี่ยเกือบมิดคออะโอ้
หากที่เด็กจะจมน้ำตายเนี่ยติดก้อนหินสูง
ไม่เกี่ยวกับดึง ไม่เกี่ยวกับดึง คือถ้าใครเล่นน้ำบริเวณเนี้ย
ไม่ใช่เลยมันมีโขดหินซึ่งมันไม่เท่ากัน

เหมือนแบบว่าลมน่าจะพัดไปแล้วก็ลอยไปถึงไกล
ที่บอกว่าเป็นรู้สึกว่าเหมือนมีคนดึงพาไปตรงนั้น
ผมไม่รู้เพราะผมมานะวันนี้
ที่บอกว่าผีผู้หญิงตายท้องคม
ที่มาเรียกร้องความยุติธรรมอะไรใช่ไหม
มึงไปเรียกกลับนู่นเลยเทพทันใจมึงเลย เข้าใจไหมเทพทันใจเป็นของพม่าไปเรียกเลย มันไม่มีไง ผมไม่รู้ว่าแปล
ผัสไม่ได้ แต่ที่แน่ๆที่ซี่
สัมผัสได้อะมนุษย์ตายไปสี่สิบเก้าวันไม่เน่าไม่เปื่อยแล้ว
ฟื้น มีแล้วตอนนี้ ตอนนี้มีนะฮะมีแล้วอันนี้ผมเชื่อ เราเห็นกับ เอาแล้ว
ตาเลย เห็นกับตาเลยมนุษย์คนนี้ ฟื้นมาแล้วมีพลัง

ทุบกุมารลงน้ำท้าทายบอกดึงเลยดึงขาลงไปเลย
หมอปลาก็ขึ้นมาจากน้ำนะคะแล้วก็พูดคุยกับนางสาวเอ็มนะ
พูดจนตรงอะนะคะบอกว่าความเชื่อเรื่องกุมารทองที่บูชาไว้เนี่ย
เข้าใจว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่หมอปลาขอแนะนำก็แล้วกัน
บอกว่าถ้าเป็นคนจิตอ่อนเนี่ยไม่ควรเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้นะ
ไม่ใช่ว่าเพราะว่าผีจะเข้านะคะเพราะจะทำให้มีมิจฉาชีพที่เป็นร่างทรงมาหลอกเอาเงินได้
หมอปลาทิ้งท้ายไว้ด้วยบอกว่าเรื่องกุมารทองเป็นเรื่องมโนขึ้น
ใครอยากจะเชื่อก็เชื่อไป อืม นางสาวเอ็มก็บอกว่า
ก็หลังจากที่หมอปลามาพิสูจน์แล้วไม่มีสิ่งลี้ลับอะไรก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ

ผมอธิบายนะครับว่าคนจิตอ่อนยังไม่น่ากลัวที่จิตคล้อยตามกับคำพูดคนนะ
เพราะถ้าจิตของใครเนี่ยมันคอยตามกับคำพูดคน
อย่าไปเชื่อปากคนที่มันพูดเพราะตัวเราย่อมรู้ตัวเองว่า
ตัวเราเป็นคนอย่างไรอย่าให้คนอื่นเนี่ยชักจมูกเป็นวัวเป็นไฟล์
ว่ามึงต้องเป็นพญานาคมึงต้องมีเทพนะเพราะพวก
เป็นเรื่องโกหกมันเป็นเรื่อง เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหากินอย่างขอโทษอย่างน้องคนเนี้ยสมมุติว่าได้วันหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นพวกหมอดูหรือพวกมีเทพทั้งหลายเนี่ย ว่าคิดว่าตัวเองมีองค์อะแล้วเอาองค์เนี้ยมาหากินอะก็เท่ากับสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ฝากไว้นะครับอย่าตายเกินห้าสิบวัน
ถ้าตายสี่สิบเก้าวันรวย
นี่แกไปคดีไหน เราก็งงไปหมดแล้ว
คือหมอปลาเองก็พิสูจน์มาหลายที่จนตอนนี้ไม่รู้ที่ไหนเป็นที่ไหนแล้ว
ไปเคสของน้องนี่แหละน้องกุมารทองที่สระบุรี
ดูแล้วโอ้โหสั่นไปหมดเลย หมอปลาหนาว อะไรหนาวเหรอคะ